จะเป็นคอลัมป์ใหม่ของเที่ยงของเราเหมือนกัน
ไทยรัฐช่วยด้วยไทยรัฐช่วยที
ใครมีปัญหาร้องเรียนมาที่ไทยรัฐของเราได้นะฮะ
อย่างกรณีนี้คุณชาวบ้านเขาร้องเรียนมาว่า
มีผู้ชายคนหนึ่งดมกาว

และล่าสุดมาขอจับก้นผู้หญิง
ให้คุณผู้ชมดูภาพจากกล้องวงจรปิด
แล้วก็ฟังเสียงของน้องผู้หญิงผู้เสียหายกันหน่อยนะฮะ หันหลังให้เขาแล้วเขาก็เดินมาข้างหลังแล้วเขาก็ เหมือนพูดประมาณว่าน่าจับจังแล้วเขาก็เอามือยื่นเข้ามาจับแล้วน้องผู้ชายเขาก็เลยเอาปัดมือออกให้ค่ะหนูก็หันไปแล้วก็ตกใจแล้วก็เดินหนีออกมาค่ะ
ก่อนหน้านี้ผู้ชายคนนี้มาที่ร้านบ่อยไหม มาบ่อยค่ะมาขอน้ำกินบ่อยค่ะ นั่งอยู่ตรงนี้ครับ เห็นเขาเดินเข้ามาผมก็มือปัดผมก็กลัวผมก็หยิบเก้าอี้ขึ้นมาขู่เขาไว้ครับยืนมองน้องผู้หญิงคนนี้ครับ แล้วคนนี้เขาก็กลัว นั่งอยู่ตรงนี้เหรอ เขาบอกขอจับหน่อย

ไทยรัฐช่วยทีคุณร้องเป็นเสียงผู้หญิงหน่อยสิ

อยู่ที่ร้านขายน้ำและร้านกาแฟตรงนี้นะฮะ

ส่วนผู้ชายชุดขาวที่นั่งอยู่ตรงนั้นคือลูกค้าอีกคนนึง
ก็เป็นน้องวัยสิบหกปีเท่านั้นเองนะครับ
แล้วผู้ชายคนนี้ก็พูดกรอกหูน้องผู้หญิงว่า
โอ้โหก้นน่าจับจังขอจับทีได้ป่ะ
แล้วก็กำลังจะเอามือไปจับก้นผู้หญิง
แต่เด็กผู้ชายคนนั้นเห็นพอดี
เอามือปัดมือของผู้ชายคนนี้ออก

ส่วนน้องผู้ชายที่ใส่เสื้อสีขาวเนี่ย

กะว่าเอาเป็นเครื่องป้องกันตัว
นี่คือคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

น้องผู้ชายก็ช่วยอย่าเข้ามาอย่าเข้ามา
เพราะผู้ชายคนนี้ดมกาว

ในซอยเก้าสิบเก้าพัฒนาบางบัวทองนะครับแล้วก็มีการโพสต์ออกมา
จากผู้โพสต์รายหนึ่งบอกว่าคนเสพยาและดมกาวแล้วก็เนี่ยรีดไถร้านค้าทุกวันแจ้งทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่มีหน่วยงานไหนจัดการได้เลยแจ้งตำรวจแจ้งปลัดแจ้งผู้ใหญ่บ้าน

คนในซอยในชุมชนกลัวมาก
หรือต้องให้เกิดเหตุฆ่ากันตายก่อน

เหตุการณ์นี้บอกว่าเกิดขึ้นวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม
ช่วงกลางวันแสกบ่ายโมงสี่สิบ
ทีนี้ครับทางเจ้าของร้านกาแฟร้านนี้
เขาเป็นผู้หญิงใช่ไหมเป็นแม่ของเด็กหญิงผู้เสียหาย
ก็ไปร้องเจ้าของที่ที่ให้เช่า
บอกว่าเจ้าของที่ให้เช่าช่วยดูแลหน่อย
เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวจะขายของตรงนี้ไม่ได้เลย

ก็เลยบอกกับทีมข่าวไทยรัฐของเรามา
บอกว่าเขาก็ไปแจ้งหน่วยงานต่างแล้ว
แต่ไม่เห็นมีหน่วยงานเข้ามาช่วยเหลือเลย
ก็เลยอยากให้ไทยรัฐช่วยด้วย
เอาฟังเสียงเขาร้องหน่อยฮะ ติดต่อหน่วยงานทุกหน่วยงานนะครับไม่มีใครมา ติดต่อกลับมานะครับยังไงก็ ฝากเอาไว้นะครับเพราะว่าชาย
นี้ได้เสพยาแล้วก็มีอาการคุ้มคั่งนะครับเป็นภัยต่อสังคม นี่นะครับก็ทางด้านของเจ้าของที่
เขาก็บอกโอ้โหเห็นเดินมาบ่อยแบบนี้

แม่ของเด็กหญิงผู้เสียหายและเป็นเจ้าของร้านน้ำ
เจ้าของร้านกาแฟแห่งนี้บอกว่าโอ้โหผู้ชายคนนี้
ชอบเดินมาขอคุณมาขอน้ำกิน
แต่เดินมาลักษณะเหมือนเมามาเมายาเมากาวมา

แล้วบางวันมาขอเยอะสุดคือขอกินสี่แก้วเลยค่ะ
เออนะครับชาวบ้านชาวช่องเขากลัวกันหมดแล้ว

ที่จะมีการมาขอจับก้นอะไรแบบนี้นะครับ
ทีนี้ครับไทยรัฐทีวีของเราก็ช่วยฮะ
ช่วยประสานกับตำรวจสพบางบัวทอง

ก็ไปที่บ้านของผู้ก่อเหตุ
ผู้ก่อเหตุคือนายสมนึกฉิมกลางอายุ ยี่สิบสี่ ปี
อาศัยอยู่ภายในบ้านพักไม่มีบ้านเล็กที่
ห่างจากจุดเกิดเหตุร้านน้ำร้านกาแฟประมาณหนึ่งกิโล
จากการตรวจค้นในบ้านพบแกลลอนทินเนอร์จำนวนหนึ่งแกลลอน

ป๋องกาวอีกหนึ่งกระป๋องเขาเอาไว้ดมเหมือนกันนะครับ
และลักษณะของเขาก็คือมึนเมาอยู่แหละ
แต่ว่าให้สวมเสื้อก็สวม จับกุมก็ให้จับ ค่ะ
เอาเสื้อมัดแขนก็ให้มัด
เอาขึ้นรถก็ไปโดยง่าย
ฉันอยากรู้ว่าเขาไปจับก้นสาวจริงไหมแล้วเขาทำทำไม
แล้วพอไปถึงโรงพักคุณผู้ชมจะได้ฟังเสียงคำรับสาภาพ
และการถามของตำรวจที่ทำให้ตำรวจ ขำก๊ากเลย
ฟังเสียงเขาสารภาพหน่อยนะครับ
อ้าวเขาบอกไปขอ ถ้าไม่ให้ก็นั่งอยู่อย่างนั้นน่ะจนกว่าจะให้ อ๋ออ๋อน้ำใจใช่ไหม อันนี้เป็นน้ำใจครับ ไปแบบ ยอมรับสารภาพ
ให้กับเขา อ๋อ
เขาไม่เอาครับเขารังเกียจแล้วเมื่อวานไปไปจับก้นเขาจริงป่ะ ไม่จริงครับผมก็แค่แก
ง มันน่ารักครับ ตัวนี้ อ่า มันน่ารักอ๋อ ก็เลยจะไปจับเขา อ่าไม่จับจริงหรอกครับใครจะบ้าเหรอครับ อายเขา อืม

พี่ตำรวจมาถามผมแบบนี้ผมก็อายนะ

เหมือนแล้วตำรวจขำกราฟตรงนี้
ตรงที่เขาบอกก็น้องเขาน่ารัก
คุณตำรวจขำก๊ากเลยแต่สุดท้ายตำรวจต้องจับ
แล้วก็แจ้งข้อกล่าวหาใช้สารระเหย
และทีนี้ครับก็ต้องนำตัวไปบำบัดอย่างถูกต้อง

ไทยรัฐช่วยทีของเราก็ประสานตำรวจให้แล้วนะ

เข้าไปควบคุมตัวแล้วเดี๋ยวนำส่งบำบัดต่อไป
ใช่อย่างน้อยผู้เสียหาย
เจ้าของร้านขายน้ำปั่นเขาก็จะได้โล่งใจ
ว่าผู้ชายคนนี้ไม่มาป้วนเปี้ยนไม่มาขอน้ำ

ก็จะได้ไม่ต้องกลัวคนที่เสพยาเสพติดแบบนี้
คุณผู้ชมถ้ามีเรื่องเดือดร้อนอะไรมีปัญหาอะไรนะ

กับช่วงของไทยรัฐช่วยด้วยนะครับ